ครับเรื่องของยาเสพติดยิ่งปราบก็ยิ่งเจอก็ยิ่งมีแล้วขบวนการเหล่านี้ก็เหิมเกลิมมากขึ้นครับ
บนการค้ายาเสพติดแต่ว่าคนร้ายไหวตัวทันมีการยิงประทะออกมาทำให้สายลับนั้นบาดเจ็บด้วย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่เหลือที่อู้อู้อู้บดบดบดมาบดบดบด บดบดเร็วเร็ว เออ มาจับดิมาจับ เอาไปไปก่อน มาดู ในหมู่บ้าน
ออกมาออกมา

อยู่กับใครเนี่ย หัวบ้าน

หมอบลงนั่งลงนั่งลง

นี่ถ่ายตอนเหตุการณ์แบบเกิดขึ้นเลยนะ
เออนี่คนโดนยิงก็บาดเจ็บนี่แหละครับ

ตำรวจสพเมืองศรีสะเกดนะครับได้รับแจ้งว่ามีการยิงกันและมีคนเจ็บด้วยครับ
ที่บ้านเลขที่สิบเก้าหมู่สิบสามตะบนทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกด
ก็ไปตรวจสอบนะไปเจอกับร้อยตำรวจเอกพงศักดิ์โชธรัฐ
เป็นสารวัตรปรับปรามปฏิบัติหน้าที่งานสืบสวนสพวารินชำ
ที่อุบลราชธานีพร้อมกำลังครับอยู่ในจุดเกิดเหตุแล้วก็รายงานให้ทราบ
จากการตรวจที่เกิดเหตุไปพบรอยเลือดแล้วก็ปลอกกระสุน
จุดสามแปดสี่ปลอกหัวกระสุนขนาดเดียวกันหนึ่งหัว
ร้อยตำรวจเอกพงศักดิ์โชติรัฐเนี่ยบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการสืบสวนขยายผล
มาจากผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้นะติดต่อล่อซื้อยาบ้า
เหตุการณ์นี้เขาไปติดต่อซื้อยาบ้าในเฟซบุ๊กมา สองพัน เมตรราคา สี่หมื่น บาท
ผู้ต้องหานัดหมายกันเดี๋ยวจะส่งยากันที่บ้านนี่แหละครับ
ก็เลยประสานกับตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองศรีสะเกดเจ้าของพื้นที่
พอไปถึงเวลานัดหมายครับสายของตำรวจก็เดินเข้าไปที่บ้าน
แต่กลุ่มผู้ค้ายานะฮะเดินออกมาส่งยาบ้าให้กับสายลับที่นอกบ้าน
หลังจากสายลับได้ยาแล้วจ่ายเงินแล้วก็เลยมีการส่งซิกส่งสัญญาณให้ตำรวจที่รออยู่เข้าไปจับกลุ่ม
ตอนนั้นกลุ่มพ่อค้ายาไหวตัวทันรู้แล้วว่าถูกล่อซื้อครับ
แล้วผู้ค้ายานั้นก็วิ่งหนีเข้าไปที่ด้านหลังบ้านนะ
เป็นป่ามันสัมปะหลังมันก็มืดตำรวจก็วิ่งตามคนร้ายไป
แต่คนร้ายยิงสวนอีกสามนัดเปิดทางหลบหนี
สุดท้ายเนี่ยต้องเอาคนเจ็บขึ้นรถก่อนไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะฮะ
ก่อนที่รถกู้ชีพของโรงพยาบาลศรีสะเกษจะมาถึงระหว่างทางล่าสุดคนเจ็บเนี่ยที่เป็นสายลับเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้าผู้กำกับการตำรวจ ภูธรเมืองศรีสะเกษ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานอนุมัติศาลขอหมายจับนะในข้อหาจำหน่ายยาเสพติด
แล้วก็มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และอีกหนึ่งข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นนั่นเองครับ